เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุระทึกเลยในปั๊มน้ำมัน
นึกภาพว่าถ้าปั๊มน้ำมันเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ย

ช่วงเวลาของการเกิดเหตุมันเกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งกว่า
คนไม่ค่อยมีก็จริงแต่ก็ยังคงมีรถเข้าออกเติมน้ำมันได้
ใดคือผู้ชายคนนึงทำไมเขาถึงเอาไฟแช็กไปจุดไม้ม็อบถูพื้นดูภาพค่ะ
โอ้โหนี่ไฟจะลุกลามแล้วนะฮะ
นะคะนี่นะคะเดินมาแล้วค่อยย่องมาตรงนี้เป็นจุดบริเวณตรงข้างห้องน้ำผู้หญิง

มันจะมีไม้ม็อบถูพื้นคุณผู้ชมเห็นไหม

เขาเนี่ยเอาไฟแชคไปจุดไอ้ตรงม็อบอันนั้น
แล้วก็ดึงเชือกออกมาหนึ่งเส้นดูนะคะ

คุณสังเกตมือเขาไว้นะว่าทำไมเขาต้องจับกางเกงตัวเองตลอดเวลา

ทีนี้ก็เลยคาดเดากันว่าต้องการไปเอาเชือกจากไม้ม็อบมาผูกกางเกงตัวเอง
แต่หลังจากเดินไปไฟลุกพลึบทันที

ทางด้านของพนักงานเติมน้ำมันรายหนึ่งชื่อในซอชาวเมียนมา
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งเมื่อคืนวันที่สิบสาม
คือเป็นปั๊มน้ำมันที่อยู่ย่านปู่เจ้าสมิงพรายตำบลสำโรงใต้อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ
ซอคนนี้เล่าแบบนี้บอกว่าตอนนั้นน่ะ
ผมเติมน้ำมันให้ลูกค้าอยู่นะยังมีลูกค้าเข้ามา
แล้วมีคนเดินมาบอกผมว่าพี่ไฟไหม้ไฟไหม้ตรงห้องน้ำหญิง
วิ่งไปดูตอนนั้นโอ้โหไฟเนี่ยมันลุกไหม้
ตรงอุปกรณ์ทำความสะอาดก็พยายามจะช่วยกันดับไฟ
พนักงานอีกคนก็บอกว่าหลังเกิดเหตุรีบโทรแจ้งผู้จัดการ
แล้วก็ดูกล้องวงจรปิดก็เห็นเลยว่าผู้ชายคนนั้น
ลักษณะน่าจะสติไม่สมประกอบเขาบอกแบบนี้ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ก็มีการนะคะตำรวจก็มาตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าคนก่อเหตุเป็นชายเร่ร่อนนะคะ
ก็อาศัยอยู่แถวซอยวัดมหาวงศ์
ตอนนี้เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
โอ้โหดีนะคุณไม่ไหม้ไปหมด ไม่ลุกลามนะฮะ